จำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับที่ฉีดน้ำออกลงบนถนนหน้าบ้าน
ที่เอาน้ำเทนะครับอยู่บนถนนหน้าบ้านนี่ ที่เฉ จำได้
ที่แฉะอยู่ที่สงขาเนี่ยเป็นข่าวอีกแล้วคุณผู้ชมนะครับ
เป็นข่าวยังไงเดี๋ยวเบิร์ตจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวดูเหตุการณ์เก่าก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้ครับนางณรินนภาหรือว่าเงาะอายุสี่สิบปี
ฉีดน้ำบ้างเนี่ยสาดน้ำบ้างนะครับเข้าไปที่
หน้าบ้านของนางสาวฮาหลีมะอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วน้ำก็ท่วมขังอยู่ในบนพื้นถนนนะในซอยหนึ่ง
ตะบนคลองแหอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

นาลีนภาอ้างว่าก็บ้านฮาหลีมะเนี่ย
เอาน้ำน้ำตีนไก่เนี่ยมาเทหน้าบ้านแล้วเหม็นอะ
เหม็นก็เลยต้องสาดน้ำลงถนนไง
กระทั่งนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้ามาแก้ปัญหานะครับ
ทำท่อระบายน้ำให้น้ำที่มันท่วมมันขังนะครับ
ไหลลงท่อไปเพื่อลดความขัดแย้ง
อะเรื่องน้ำจบไปไหมจบ

จากนางสาวสุปรียาอายุห้าสิบสามปี
พี่สาวของนารินนภาหรือเงาะนั่นแหละนั่นแหละนะครับ
ว่านางนารินนภาน้องสาวเนี่ยนะครับ
ไปมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับกับเธอ
ด้วยการบุกมาทำร้ายกระชากผม
เอาตะหลิวมาโขกนะครับที่หัว

เนื่องจากไม่พอใจที่เพื่อนบ้านของนางสุปริยา
ไลฟ์ครับขณะที่นางสาวสุปริยานอนคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอีกคนอยู่นะครับ
นะครับแล้วก็พี่สาวได้รับความเดือดร้อนนะครับ
น้องสาวได้ยินแล้วไม่พอใจเหมือนแบบเหมือนกับประจานเธอ
เสียหายไม่มีชิ้นดีครับคุณผู้ชมฮะ
ว่าว่าให้ดูก่อนถ่ายคลิปไว้ดู

ถึงนี้โซก ว่าเขา

ต้นเหตุมันว่าเพียนโพดเหลืองน้ำ

พี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่ออกชื่อมัน
ถึงปีว่าหน่วยงานไหนช่วยมา
ดูแลให้ผีที่อะนะพอผีเดือดร้อนมา

เดือนธันวามันชี้ทุกวัน
นี่แหละครับพี่สาวให้สัมภาษณ์
เสร็จปั๊บคุณผู้ชมฮะนารินนภาบอกว่า

ยังยังโมโหอยู่เธอทำ

ทีมข่าวไปคุยกับนรินนภาบ้างสิ
เธอบอกว่าจริงปัญหาเรื่องน้ำกับเพื่อนบ้านมันจบไปแล้ว
เทศบาลไปทำท่อระบายน้ำให้แล้วนะฮะ
ส่วนที่เธอไม่พอใจพี่สาวก็คือพี่สาวไลฟ์ไงนะครับ
แล้วพูดให้ชาวบ้านเกลียดเธอไงจากนี้ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
นี่แหละครับตายก็จะไม่ไปฝังด้วยนะโอ้โหเนี่ยครับพี่น้องทะเลาะกันแรงเลย ค่ะ